ล่อซื้อ นะครับจากบุคคลหรือนางน้องบีนามสมมุตินะครับ
ปรากฏว่าต่อมาวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับ จึงได้ทำการจับกุมนะครับ น้องบีนะครับได้โดยการม
การติดต่อนะครับที่จะให้นำเอาเด็กนะครับมาค้าประเวณี
อายุสิบสี่เนี่ยนะคะถูกชักชวนจากเพื่อนซึ่งอายุคราวเดียวกันเนี่ยไปนะขายบริการทางเพศ เอเจนต์ก็จะโทรมา เพื่อนของลูกสาว ว่ารับงานไหม

ก็บอกว่าเป็นงานขาย เออก็บอก

แล้วก็จะให้ก็จะมีการนัดกัน
แล้วก็ให้เด็กออกไปตามโรงเรียนต่างๆ
คำว่าเด็กหญิงนี่ท่านรู้อยู่แล้วนะครับอายุต่ำกว่าสิบห้านะครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
รายการถามตรงเนี่ยติดตามข่าวหลายจังหวัดมาต่อเนื่องนะคะ

เพราะว่าข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นอยู่ในหลายจังหวัด
แต่เป็นลักษณะการก่อเหตุแบบเดียวกัน
ซึ่งเป็นงานของตำรวจที่ทำงานปราบค้ามนุษย์นะคะ
ก่อนหน้านี้เราคุยกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนั้นก็มีข่าวสลับไปสลับมาว่า
เด็กสมยอมนี่เด็กก็ไม่ใช่เด็กเรียบร้อยนี่
แล้วถูกกระทำแบบนี้เนี่ยก็เด็กก็ยอมนี่เด็กก็เด็กก็ไม่ได้ขัดขืนนี่

ว่าเด็กจะเป็นแบบใดก็แล้วแต่กฎหมายคุ้มครองเขาเอาไว้นะคะ

ซึ่งส่วนหนึ่งตำรวจปราบค้ามนุษย์เข้ามาด้วยเนี่ย
ก็คือกรณีขบวนการค้ากามที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ซึ่งตอนนี้เรื่องเนี่ยยังไม่ได้จบนะคะ
และก็ล่าสุดวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นข่าวไปเป็นการแถลงข่าวกัน
คือคุณแม่ของเหยื่อไปแจ้งที่มูลนิธิปวีนา
แล้วทางมูลนิธิค่ะคุณปวีนาก็ต่อกับตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นที่มาของการล่อซื้อแล้วก็เจอแล้วไม่ได้ช่วยได้แค่ลูกของคุณแม่เท่านั้น
แต่ยังช่วยเด็กคนอื่นที่ตกเป็นเหยื่อด้วย
สิ่งที่น่าตกใจคือว่าคนที่อยู่ในลักษณะของการจัดหาหรือถ้าเราเรียกภาษาปาก
แบบที่เราคุ้นเคยกันว่าแม่เล้าเนี่ยอายุสิบห้าค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันก็ถามก่อนเข้ารายการนะคะเคยเจอที่เด็กที่สุดเท่าไหร่
ก็ประมาณ สิบห้า สิบหก เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันน่าตกใจมากนะคะ
ว่าเขาทำหน้าที่ที่เรานึกไม่ถึงว่า
ณตอนนี้มีเด็กอายุสิบกว่าขวบทำหน้าที่นี้แล้ว
วันนี้เราจะคุยกันกับผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะ
พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวฉันขอกลับมาเพราะว่างานของตำรวจ

ทำแบบไหนดิฉันอยากรู้ทั้งหมด

ก็ไม่ต้องตอบนะคะเดี๋ยวก่อน
ที่จะมาเปิดงานของตำรวจที่รับต่อจาก

ขอคุยกับคุณแม่ของน้องก่อนนะคะ
คุณแม่เนี่ยให้ข่าวเอาไว้

ตกลงเด็กเนี่ยเป็น

เราจะคุยทั้งหมดนี้กับคุณแม่ของน้องนะคะ

คุณแม่เริ่มต้นเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ว่าเรื่องก่อนที่คุณแม่จะไปที่

ก็เลยขออนุญาตไปบ้านยายที่โคราชอะค่ะ

นั่งรถนั่งรถเลยไปหาเพื่อน
ให้เพื่อนมารับว่าขอไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้

กับลูกสาวตลอดค่ะ

ในข้อความของลูกในเฟซบุ๊คอะค่ะ

น้องเขาเคยเล่นโทรศัพท์ของน้องสาว

เครื่องที่ตัวเขาแล้วก็เครื่องที่น้องสาว

ก็เลยมีเราก็เลยไปเห็นข้อความว่า

เอกใจว่างานอะไรก็เห็นเขาคุยกัน

ไปขายไหมงานอะไรเสร็จเขาบอกว่างานขาย

จะมีตัวเหมือนแม่เราอะค่ะก็ มาชักชวนว่า ไปไหม
สาวอะค่ะว่าเออทำไมไม่รับโทรศัพท์ทำไมมึงไม่นี่ลูกค้าประจำนะ
ความสัมพันธ์ในครอบครัวกับคุณแม่กับคุณพ่อ

ใช่ค่ะหนูคุยกับลูกทุกเรื่องเลย
เพราะว่านี่ก็ยังวัยรุ่นก็เหมือนจะเลี้ยงลูกแบบ
รู้ว่าเขาต้องการอะไรในช่วงวัยนี้
ไม่ได้แบบกีดกันไม่ได้บังคับอะไรลูกสาวมากมายอะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ช่วงปิดเทอมนี้ถือว่าพฤติกรรมของน้องเนี่ย
ต่างไปจาก ช่วงปิดเทอมครั้งอื่นที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ?
ปกติอะค่ะก็คือเขาจะช่วยทำงานที่บ้านอะไรปกติ
แล้วรอบนี้มีผิดปกติไหมคะ?
รอบนี้ก็คือเหมือนเชื่อฟังเพื่อนมากขึ้น
พอเขาไปกลับไปเจอเพื่อนเขาอะค่ะในกลุ่มเพื่อนเขา
เหมือนเขาไม่ฟังไม่ฟังเราเหมือนเหมือนน้อง
ตัวน้องกับคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านที่จังหวัดอะไรคะ

แล้วทุกปิดเทอมน้องน้องจะไปบ้านคุณตาคุณยายหรืออะไรไหมคะ
อยู่กับอยู่กับตาค่ะก็อยู่อยู่ที่หัวหินเนี่ยค่ะ
แล้วการเดินทางของเขาเนี่ยเคยมีไหมที่แบบขอไปหาเพื่อน
จะไปค้างกับเพื่อนจะไปเที่ยวกับเพื่อนมีมีมาก่อนหน้านี้ไหมคุณแม่
ไม่มีขอไปค้างกับเพื่อนมีแต่ขอออกไปเดินห้างกับเพื่อน
เดินตลาดนัดตามตามภาษาเด็กที่จะขอออกไปข้างนอกอะค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เด็กออกไปเด็กออกไปทำอะไร
เพราะว่าแม่ค่ะก็ต้องเหมือนเราก็ไว้ใจลูกเชื่อใจลูก
ไม่เคยไปค้างบ้านเพื่อนใช่ไหมคะคุณแม่?

ไม่เคยไปค้าง ไม่ว่าจะเป็นไปค้างอ้างแรมไปเที่ยวอะไรกับใครก็ไม่เคยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีแต่กลับมาบ้านมาค้างบ้านน้าบ้านพี่บ้านอะไรอย่างนี้
ไม่เคยกลับไปบ้านเพื่อนนะคะ
ทีนี้ความสัมพันธ์ดูแล้วไม่มีปัญหาถูกไหม
ถ้าเราฟังจากคุณแม่เนี่ยคือความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่มีปัญหาอะไร

อยากได้อันนี้แม่ไม่ให้เงินไปซื้ออยากได้อันนี้ที่บ้านไม่ให้เงินไปซื้อมีไหมคะ
น้องได้เงินวันละสามร้อยบาท

แล้วก็ของทุกอย่างในตัวน้องก็คือน้องใช้ของแบรนด์หมดเลยค่ะ
ขออภัยนะคะคือบ้านมีฐานะคุณแม่มีฐานะแล้วที่สำคัญคือให้ด้วย
ใช่ค่ะอยากได้ไอโฟนซื้อไอโฟนให้อยากได้อะไรให้ให้ลูกอะค่ะ
แต่ว่าต้องเหมือนเกรดเฉลี่ยเท่านี้แล้วเราให้ประมาณนี้ค่ะ

คือที่ถามไม่ใช่ อะไรค่ะเพราะว่าในเนื้อข่าวเนี่ยมีการพูดถึงว่าใช่ค่ะ
ตกลงที่ไปเกิดเหตุการณ์คราวนี้เนี่ยน้อง น้องถูกหลอกไป น้อง เต็มใจไป
น้องทะเลาะกับแม่ออกไปหรือมันเกิดอะไรทำไมถึงเกิดรอบนี้ขึ้นคะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาอยากใช้ชีวิตเหมือนเพื่อน
ที่เขาบอกแม่นะคะเขาอยากให้แม่ปล่อยเขาเหมือน
เขาเห็นเพื่อนแล้วคือเพื่อนออกไปเที่ยวตอนกลางคืนได้
เพื่อนสามารถใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาได้
แต่ซึ่งอยู่กับแม่แม่จะให้ใช้โทรศัพท์เป็นเวลา
แล้วก็ไม่ให้ออกไปกลางคืนนะคะดึกเราจะไม่ให้ลูกออกไป
ออกไปคือออกไปเป็นเวลา ค่ะแล้วเขา เห็นเพื่อนเขาได้ออกไปเที่ยว อืม คือ
ตามขับตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกเหมือนอยากอยากเป็นเหมือนเพื่อนบ้าง
อยากให้แม่ปล่อยบ้างแต่เราไม่ได้ต่อยเขาอะค่ะเขา
เริ่มมีการพูดแบบนี้กับคุณแม่ใช่ไหมคืออยากอิสระอยากเป็นเหมือนเพื่อน
เหมือนเพื่อนแบบทำไมอะทำไมแม่ไม่ให้ออกมาอะไรประมาณนี้

เพราะฉะนั้นทีนี้การออกไปคราวนี้คุณแม่คิดว่าเป็นลักษณะของการถูกหลอกไหม
หรือว่าโทษนะคะขอถามแบบตรงว่าหรือน้องรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนจะให้ไปทำอะไร
จากที่เห็นข้อความน้องไม่ได้เต็มใจที่จะทำอะค่ะอ่า
ในข้อความที่น้องทำคือเหมือนเพื่อนทำอยู่แล้ว
แล้วเหมือนน้องออกจากบ้านไปแล้วไปอยู่กับเพื่อน
แล้วเหมือนเพื่อนส่งลูกน้องไปให้เอเจน
น้องก็ในข้อความก็จะแบบว่าทำไมต้องส่งรูปเขาแบบส่งรูปน้องไป
น้องกลัวนะน้องไม่กล้าทำนะน้องอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือเด็กไม่ได้อยากจะไปทำอย่างที่เพื่อนชวนล่ะใช่ไหมคะ

อันนี้รับประกันได้เลยเพราะว่ามีข้อความของน้องอยู่
น้องไม่ได้อยากที่จะไปทำ
เพื่อนที่ว่านี่นะคะถ้าเอาตามคดีนะ
คือเพื่อนที่เหมือนกับจัดหาแขกให้
แบบจับคู่น้องกับแขกให้เนี่ยอายุพอกันใช่ไหมคะ

เพื่อนคนนี้เนี่ยคุณแม่รู้จักอยู่แล้วไหม
ไม่เคยเห็นค่ะเคยเห็นแต่เขาพูดถึงเพื่อนเฉย

ไม่รู้เลยใช่ไหมทีนี้กลับมาที่คุณแม่เล่าเป็นลำดับ

เพราะฉะนั้นก็เลยเอกใจแล้วว่าบทสนทนา

แล้วที่คุณแม่บอกว่าคือน้องเนี่ยไม่ได้อยากจะทำหรอก
คิดว่าน้องน่าจะเหมือนประมาณว่าเพื่อนอยู่ด้วยกัน

มึงทำไมไม่มาอะไรประมาณนี้ค่ะ

ทำไมไม่ให้เพื่อนแบบไม่ให้ลูกสาวไปอะไรอย่างนี้

ก็ใช้คำหยาบอะค่ะแล้วก็โทรโทรเหมือนโทรจิกลูกสาวตลอดที่ที่เราเห็นในข้อความนะคะ
คุณแม่คิดว่าที่เขาตัดสินใจไปเนี่ย

แคร์เพื่อน กลัวเพื่อนโกรธกลัว กลัวเพื่อน งอนอย่างเงี้ยอันเนี้ยใช่ค่ะกลัวเพื่อนโกรธ

ใช่ค่ะเพราะว่าในข้อความเห็นว่า
พี่เขาก็ตบหรอกเหมือนแบบเหมือนพี่เขาก็จะทำร้ายนะ
ถ้าแบบไม่ไม่มาตามที่แบบบอกอะไรประมาณเนี้ยอ่า
โทษนะคะคุณแม่คือในกลุ่มเพื่อนที่น้องสนิทด้วย
มีเพื่อนผู้ชายสนิทในกลุ่มไหมคะ?
เพื่อนผู้ชายเขาก็น่าจะมีนะคะ
แต่หมายถึงว่าอยู่ในกลุ่มกวนเดียวกันมีไหมคะ?
คืออันนี้ขอพูดตรงเลยคือไม่แน่ใจ
เพราะว่าไม่เคยที่จะเข้าไปในกลุ่มของลูกสาวเลย
คือเวลาเขาออกจากบ้านก็ไม่ใช่เพื่อนที่หัวหินนะคะ

ถ้าหัวหินเรายังทราบว่าเพื่อนเขามีกลุ่มไหนบ้าง
เข้าใจค่ะคือเข้าถึงง่ายกว่าเนอะ
คุณแม่ทีนี้พอคุณแม่เห็นว่าแปลกแล้ว
คุณแม่ตามยังไงต่อก่อนที่จะไปถึงมือมูลนิธิปวีนาคุณแม่ตามยังไงต่อคะ
ก็คือก็ทักข้อความลูกไปเรื่อยค่ะ
แล้วก็พยายามติดต่อลูกเรื่อยโทรหา
แต่เวลาที่โทรหาหรืออะไรเหมือนเขาจะเปิดโฟนกับเพื่อนตลอด

เขาคงไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก ประมาณนี้ค่ะ ถ้าถ้านับ เชิญค่ะเชิญค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็เลย
ปรึกษากับน้องสาวว่าเอาไงดีก็เลยโทรเข้าไปในศูนย์ปวีนาค่ะ
ว่าเรามีหลักฐานที่แบบมีคนชักชวนแล้วก็พาน้องไปทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
นับตั้งแต่ที่เขาออกจากบ้านนะคะ
จนกระทั่งคุณแม่กับน้องสาวพาติดต่อไปที่มูลนิธิปวีนากี่วัน

วันที่ห้าแล้วเราแจ้งเมื่อวันที่
แจ้งประมาณวันที่สิบสามสิบสี่ค่ะประมาณนี้

สิบสี่สิบห้าเพราะว่าข้อความที่น้องเขาเพิ่งโดนส่งรูปไปขายเนี่ย
มันเพิ่งมีข้อความมาให้เราตกใจเราก็เลยกลัวมากกว่า อืมค่ะ

น้องสภาพจิตใจเป็นยังไงคะ?
คิดว่าน้องเขาน่าจะเห็นในข้อความเขารู้สึก
เขาเจ็บเจ็บกายด้วย
ที่ผู้ใหญ่ทำกับอย่างนั้นกับเขาอะค่ะ
ในข้อความเหมือนเขาบอกเพื่อนเขาว่า

คุณแม่ตอนนี้น้องอยู่กับคุณแม่ไหม

เพราะว่าเขาพาน้องไป
เหมือน รักษาสภาพจิตใจก่อน
ค่ะก็คือเหมือนกับอยู่ในความดูแลการรักษาสภาพจิตใจ
ให้ฟื้นกลับมาเนอะคุณแม่เนาะ
ค่ะคุณแม่เดี๋ยวยังไงสิ่งที่คุณแม่เล่ามาเนี่ย
พอส่งต่อไปที่มูลนิธิปวีนาปุ๊บ
แล้วไปที่ตำรวจปราบค้ามนุษย์ปุ๊บเป็นอย่างไร

ขอบคุณคุณแม่นะคะแล้วขอให้น้องเนี่ยสภาพจิตใจแข็งแรงเร็วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ

พอเข้ามือมูลนิธิปวีนาปุ๊บแล้วต่อตำรวจเลยนะคะ

ดิฉันจะใช้คำว่าเกือบจะทันทีก็ได้

แต่การล่อซื้อเนี่ยแล้วใช้เวลาสั้นขนาดนี้เนี่ย
จะใช้คำว่าเกือบทันทีเลยก็ได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าดูจาก องค์ประกอบเบื้องหลังของครอบครัวเนี่ย

เข้ารักษณะเด็กมีปัญหาถูกกดดันจากทั้งบ้าน
หนีออกจากบ้านไม่อยากอยู่กับคนในบ้าน

ผมน่าจะเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ

ชีวิตอิสระทำไมเขาต้องเรียนเพื่อให้ได้เกรดเท่านี้แล้วถึงจะได้ของ
ส่วนเด็กเหล่านั้นไม่ต้องทำอะไร

แต่ว่ามีของใช้เพราะอะไร
พอเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสร็จก็เหมือนถูกบังคับทางอ้อม
ที่ผมบอกว่ามันเป็นภาวะจำยอม
ผมใช้คำว่านี้คำนี้มันเป็นคำที่เหมาะสม

เพราะฉะนั้นวุฒิภาวะในความคิดเนี่ย

เมื่อไร้เดียงสาในความคิดจะไม่ไม่ไม่ได้เก่งเหมือนผู้ใหญ่

คือเด็กไม่ได้ทำงานเพื่อต้องการเงินแน่

แต่ถ้าถามว่าถ้าใช้คำอย่างภาษาเรานึกออก

คำถามว่าทำไมมันจะเกิดขึ้นในหัวอยู่เสมอ

ใบชับโดยใช้สภาพแวดล้อม

เด็กอยู่ในภาวะตรงนั้นคงคงจะไม่สามารถจะดิ้นรนออกมาได้
ขอย้อนกลับไปนิดเดียวค่ะก่อนที่จะมาให้ไล่เรียงกันว่าเวลาล่อซื้อแล้วได้เร็วขนาดนี้เนี่ยทำยังไงนะคะ
คือน้องเนี่ยมีบ้านสองที่
คุณพ่อคุณแม่อยู่คนละจังหวัดกัน

ที่กลับไปคืออีกบ้านหนึ่งซึ่งเขาโตมาที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ

แล้วเพื่อนกลุ่มที่พากันไปทำก็ที่โคราช

ตอนนี้น้องอยู่ไหนคะหลังจากที่ล่อซื้อได้แล้ว
ต้องบอกว่าในขั้นตอนของการดำเนินการช่วยเหลือเหยื่อเนี่ยนะครับ
เรามีการคัดแยกเหยื่อหลังจากที่เราไปช่วยที่โรงแรมมาแล้วเนี่ยนะครับ
เราก็มีการคัดแยกเหยื่อโดยสหวิชาชีพก็คือ
โดยเจ้าหน้าที่พมนักจิตวิทยาเข้ามาทำการคัดแยก
ว่าคนไหนเป็นเหยื่อในหกคนนี้เราคัดแยกมาเป็นสี่ท่าน

ในประเทศไทยเนี่ยมีบ้านพักอยู่ประมาณ แปด ที่

แล้วก็จะมีนักจิตวิทยาเข้ามาฟื้นฟูความรู้สึก
คือทำให้เขาให้เขาหายจากความตนกตกใจ
หรือว่าในพวังที่เขาได้เข้าไปอยู่ในตรงนั้น
เพื่อพร้อมในการที่จะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ที่ตำรวจไปเจอที่โรงแรมตามข่าวเนี่ยคือไปเจอทั้งหมดหก

ที่บอกว่าเป็นเหยื่อเนี่ยคือต้องเป็นผู้หญิงทั้งหมด

เพราะฉะนั้นอีกสองคนเนี่ยคือผู้ชายคนผู้หญิงคนเนี่ยอันนี้เข้ารักษณะ

เป็นกลุ่มเดียวกันแต่ไม่ได้โดนไม่ได้โดนบังคับ
แล้วที่บอกว่าอายุสิบห้าแล้วเป็นคนจัดหาหรือเราเรียกติดปากกันว่าแม่เล้าเนี่ย ไม่ได้เจอตัวเหรอคะ?

เพราะเรารู้คือต้องต้องบอกว่าหลังจากที่เรารับทราบจากมูลที่ปวีณาเนี่ยเราก็ส่งกำลังพลเนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อจะหาและอย่าลืมคุณแม่มีการ add ไลน์มีการทำทุกอย่างไว้ให้เราแล้วนะครับ
เราก็แค่ดูดูจุดเราสามารถมาร์คจุดได้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อาจจะสอบถามเขาบ้างอาจจะดูจุดจากจากการที่เขาส่งมามันจะสามารถบอกพ้อยจุดได้เลย
อันนี้หมายถึงคือผู้การตามหาตัวเด็กที่คุณแม่เขามาแจ้งเลยหรือว่าหรือว่าเป็นโทษนะคะเป็นการล่อซื้อกลุ่มนี้เพื่อให้
ก่อนครับต้องไปหาเด็กก่อนช่วยช่วยเด็กกลุ่มนี้ออกมาก่อน
โดยใช้วิธีคือเหมือนกับตามหาตัวหรือว่าโทษนะคะล่อซื้อบริการค่ะ

ว่าเราต้องการที่จะได้รับการบริการเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด

เราต้องรีบทำเลยเพราะว่าเขาจะต้องรู้แล้ว

เขาจะรู้ว่าเด็กหายเขาเองจะต้องระวังตัว
เราก็ทำการล่อซื้อณวันนั้นคือวันที่ ยี่สิบ เลย
เดี๋ยวนะคะหกคนที่ท่านไปเจอเนี่ยเข้ารักษณะเหยื่อสี่คนเป็นเด็กผู้หญิง
ส่วนอีกหนึ่งเด็กผู้หญิงกับหนึ่งเด็กผู้ชายเนี่ย

ไปเจอเขาที่โรงแรมที่นครราชศรีมาเนี่ย

อันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ เราเองเนี่ย
และเป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เราไม่ได้แค่สงสัยในเรื่องบางเรื่อง

เรายังสงสัยว่ากลุ่มนี้เนี่ย

ลักษณะของการเอาใช้

บางครั้งต้องมองให้มันเป็นในแง่ลบ
เผื่อว่าเขาใช้เพื่อมาล่อหลอก

เมื่อเด็กต้องการเงินก็ต้องก็ต้อง ก็ ต้องทำงานก็ต้อง ทำงาน
นี่ครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องของขั้นตอน

พอเอาตามลำดับเลยนะคะผู้การ

เข้ารักษณะการล่อซื้อแล้วถูกไหมคะทำยังไงต่อ
อย่างนี้ครับที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับ
ขออนุญาตนะฮะได้เห็นตามชาร์ตเลย

จากนั้นครับเราใช้เวลาอีกสองวันนะครับในการติดตามไม่ว่าจะเป็นถิ่นที่อยู่
สถานที่ที่เขาอยู่เพื่อหาหาจุดมาร์คจุดอย่างที่ว่านะครับ
เมื่อวันที่ สิบเก้า ครับเราก็มีการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือเด็กนะฮะทั้งหมด หก ท่าน
และคัดแยกออกมาเนี่ยเป็นสี่ท่านนำไปไว้ที่บ้านนารีสวัสดิ์นะครับ

เด็กหญิงคืออายุต่ำกว่าสิบห้าครับนะครับ
จากนั้นครับยี่สิบครับเราทำการล่อซื้อ
โดยแจ้งว่าเราเป็นนักเที่ยว
ต้องการเหยื่อหรือว่าต้องการร่วมประเวณี
กับคนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปด
นางสาวบีเนี่ยนะครับในในเครือข่ายนะครับเมื่อวานนี้
จะได้ยินว่ามีอยู่ในสต๊อกของตัวเอง

นี่ก็เป็นเหยื่อเช่นเดียวกันครับเนื่องจากอายุต่ำกว่าสิบแปด นะครับ ค่ะ
เราถึงทำการล่อซื้อครับเมื่อได้ได้มอบตามขั้นตอนของกฎหมายเรียบร้อย

คนที่ล่อซื้ออายุสิบหกคนหนึ่งสิบห้าคนหนึ่ง

นางสาวกนางสาวขอ

อันนั้นคือไปตั้งแต่วันก่อนหน้าล่อซื้อ

เรียนเข้าใจถูกไหมว่าถ้าเป็นคนจัดหาอายุสิบห้าคนนี้เนี่ย
ที่เอามาเนี่ยสิบห้าสิบหกทั้งนั้นเลย

ตอนนี้ก็คือสิบสามปีสิบสาม สิบสี่ปีมีครับ มีครับ

แล้วตัวคนที่เป็นคนจัดหาหรือที่เราเรียกกันว่าแม่เล้าเองนี่

ผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่เพราะว่าเด็กอายุขนาดนี้อาจจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่าง นะครับ ตอนนี้อยู่ อยู่ ระหว่างการสอบสวนครับ เขารับสารภาพอะไรหมดทุกอย่างแล้วยังคะสอบหมดหรือยังคะซึ่งเวลาขอขออภัยนะคะถ้าในแง่ของกฎหมายเนี่ย
น้องคนนี้อายุสิบห้าปีถึงแม้ว่าจะเป็นคนจัดหาหรือ

เวลาเราสอบเรายังต้องมีสหวิชาชีพอีกหรือเปล่าคะต้องมีครับ

เขาก็ต้องรับการคุ้มครองทางกฎหมายเหมือนกันครับ

พอจะบอกได้ไหมคะว่าตอนที่

เวลาคุยลักษณะการคุยยังมีความเป็นเด็กให้เห็นไหม

ขออภัยนะคะที่ถามคือเขาเชี่ยวชาญไหมหรือเขาทำมานานแค่ไหนแล้ว
ใช้คำว่าค่อนข้างจะ
ใช้คำว่าถ้าเรามองแล้วอาจจะไม่ได้ไม่น่าจะเป็นเด็กอายุสิบห้า

ทั้งการพูดแล้วก็ลักษณะการแสดงออก
เหรอคะ ครับมีความเชี่ยวชาญมีความแกร่งพอสมควรครับ

เราสามารถบอกได้ไหมคะว่าเขา
ทำมานานหรือยังหมายถึงว่าดูรูปลักษณ์คือ
ไม่ใช่คำตอบเขานะคือแต่ลักษณะการพูดคุยติดต่อต่อรอง
ในเพื่อนเฟซเขามีประมาณ สองพัน คน
แสดงว่าต้องทำมานานแล้ว

ตอนนี้เรากำลังไล่เลียงนะแบ่งกลุ่มบุคคลนะฮะอายุคน
คือการทำงานของของของบชกเนี่ยนะครับ
เราก็แบ่งให้ทางปอทช่วยด้วย นะครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่ช่วย อ่า
แบ่งคนออกไปเป็นกรุ๊ปคนช่วงอายุ
เพื่อเราจะดูว่าคนไหนที่น่าจะเชื่อว่า
ถ้ามีผู้หญิงอายุน้อยก็อาจจะเป็นกลุ่มของผู้ร่วมบริการ
ถ้าอายุมากๆ ก็อาจจะเป็นผู้ใช้บริการ
อย่าลืมนะครับคดีนี้มีผู้เสียหายถึงหกท่าน
แสดงว่าต้องมีผู้เสพอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหกท่านเช่นเดียวกัน
เวลาตำรวจล่อซื้อเนี่ยนะคะคนที่คุยก็เป็นตำรวจไหมท่าน

หรือเป็นเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกสายลับตำรวจอีกทีนกต่ออีกที

แล้วโทษนะคะเวลาไปถึงคืออันนี้ล่อซื้อรอบเดียวได้เลยป่ะคะ
ได้เลยครับก็แสดงถึงความชำนาญความเคยชินความเคยตัว
ดิฉันนึกว่าคือเอ๊ะเขาจะไม่ไว้ใจไหม
เพราะถ้าเข้าไปต้องกลายเป็นลูกค้าขาจรแล้วเขาจะไม่ไว้ใจไหมหรือยังไงคะ
แสดงว่าเขาเคยชินเขามีความรู้สึกว่าเขาทำแบบปลอดภัย
ครับจริงเนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปจับอีกนะครับ
ท่านคงจะต้องรอบุคคลที่เป็นมาร่วมประเวณีกับเด็ก

ใครมานอนกับน้องเนี่ยมีความผิดทุกคนครับ
ผู้การคิดว่าเขาคือสูงสุดของเครือข่ายหรือยัง

ในความคิดของผมเด็กคนนี้อาจจะเป็นแค่กลไกหนึ่ง

แล้วใช้เด็กคนนี้เนี่ยในฐานะของการเป็นการเปิดเฟซเพื่อหลอกนะครับ

เพราะเด็กแค่นี้จะคิดอะไรไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ให้เด็กเข้าไปอยู่นะครับ
ก็ทำการตอนนี้เราก็ทำการสกรีนอยู่
ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องสนับสนุน
นะครับ คุณต้องถูกดำเนินคดีครับตามกฎหมาย
กำลังจะถามค่ะคือ โรงแรมเนี่ยเพราะว่าท่านไปเจอเด็กหกคนเนี่ยและในหกเนี่ยสี่นะเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ

ถ้าเปิดโดยไม่โดยโดยให้เด็กเข้าไปโดยไม่มีไม่มีผู้ใหญ่นำพาไปนะครับ

ลักษณะของเนื้อข่าวก็คือว่าเมื่อได้เงินมา
ก็ใช้ชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวัน
เหมือนเช่าห้องอยู่กันรวมตัวไว้
อย่างนี้แปลว่าโรงแรมห้องเช่ารายวัน

นึกว่าแบบเป็นลูกคนรวยมาเปิดห้องฉลองวันเกิด

สมาชิกพรรคต้องมีชื่อมีนามสกุลมีที่อยู่มีอายุ นะครับคุณต้องรู้อยู่แล้ว อ่า
กฎหมายกำหนดให้ใครเข้าพักได้ นะครับไม่นั้นเด็กอายุสิบขวบไปขอเปิดได้มันเป็นไปไม่ได้ครับต้องไปกับพ่อแม่ไปกับผู้ปกครอง ถ้าก็ดูแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไรก็เด็กก็ดูไม่เด็กมาเหล็กเกกมาเหล็กเกเรอะไรเสียงไม่ได้ดัง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะต้องบอกว่าผมจะต้องเอ็กซเรย์พื้นที่นะครับเอ็กซเรย์โรงแรมที่พักบ้านเช่า นะครับในเขตพื้น
เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขารู้ว่าคุณมีพรบนะครับโรงแรมพรบเกี่ยวกับสถานบริการอยู่เนี่ย

เพราะไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะต้องถูกดำเนินคดีครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านผบตรสั่งการ
คุณผู้ชมคะถ้าเอาเฉพาะที่เรานับจากเอาเอา
เอารอบล่าสุดเนี่ยนะคะที่เรานับจากที่เราพบกันครั้งแรกนะ

แล้วก็มีผู้การไปทำงานบางส่วนกับคดีของแม่ห้องศร
และอันนี้ล่าสุดคือไปเจอที่นครราชศรีมาหรือว่าโคราชนะคะ
แล้วพอย้อนคดีกลับไปเอาใกล้เนี่ยงานของปราบค้ามนุษย์เนี่ย
จะเจอแบบนี้คือแม้กระทั่งคนจัดหาหรือว่าแม่เล้าเอง

แล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อก็จะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แถ
แถวนี้นะคะคุณผู้ชมคำถามคือ
ไม่ต้องกลัวภาพลักษณ์แล้วนะคะเอาของจริงมาว่ากัน
บ้านเราทุกจังหวัดไหมถ้าเจอ
ถ้าหาเนี่ยเจอทุกจังหวัดไหมสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะที่ทางผู้การอธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ถ้าเอาวันที่ล่อซื้อสำเร็จคือ ยี่สิบ พฤษภาคม
แล้วคือก็มาแถลงข่าวและที่เราคุยกันเนี่ย
คือหลังจากนั้นมีอีก มีอีกครับ
ข่าวถ้าคุณผู้ชมอ่านนะคะอย่างไทยรัฐออนไลน์ก็ลงนะคะคือ

แล้ว คือเอาอย่างนี้แค่แค่เราไล่แค่ สามสี่ ครั้งเนี่ยนะคะ

ผู้การเอาอย่างนี้คือที่ฉันเข้าใจว่าเวลาถามแบบนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ประเทศด้วยนะคะ
แต่เราไม่ต้องปิดแล้วค่ะ ใต้พรมใครเปิดก็เจอค่ะ ครับ ครับ

อันนี้ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตเข้าเข้าไปสู่แนวนโยบายก่อน
อันนี้การค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาตินะครับ
เมื่อเมื่อเช้านี้นะครับท่านผบตรได้มีสายด่วนถึงผมนะครับ
เนื่องจากท่านได้รับบัญชาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
และท่านรองนายกท่านประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ว่าให้ดำเนินการกวาดล้างการค้าประเวณีเด็กนะครับ
หรือการค้าประเวณีที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์นะครับให้หมดไป
นี่คือคำสั่งนะครับ จากนั้นครับท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา นะครับ
และมีแนวคิดและแนวนโยบายได้มอบมาเมื่อเช้านี้นะครับ
ให้ทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ เป็นกองบังคับการหลักในการดำเนินการ นะครับอืม
โดยมีการแบ่งใช้คำว่าโซนนิ่ง
ท่านอาจจะบอกว่าทำไมต้องมาเน้นอาชญากรรม

ประเทศที่ให้เทียร์เราได้เห็นว่าเรามีความตั้งใจ
ท่านก็มองว่าต้องแบ่งเป็นสามเฟส
โซนในประเทศไทยเรามี เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดนะครับ
คำว่าแบ่งโซนเราคือแบ่งยังไงครับ

เหมือนไฟไฟจราจร
คือวิกฤตแล้ว คือ เจอเยอะ ชี้วิกฤต มาก
เจอเยอะก็แบ่งจังหวัดที่เป็นสีแดง

เราเอ่ยพอได้ไหม ได้ครับไม่มีปัญหาเลย

บังลักษณ์พัดพงศ์นะครับ

เมืองใหญ่ จะต้องจะต้องอยู่ในเขตของสีแดง
สีแดงคือท่านบอกเลยว่าท่านผอบตรบอกเลยว่า

ต้องไม่มีการค้าประเวณีเด็ก
อันนี้เราเน้นเรื่องการค้าประเวณีเด็กนะครับ

แล้วค้าประเวณีทั่วไปมันก็ผิดนะคะ
ถึงบอกว่าความเร่งด่วนของปัญหา

สีเหลืองคือการดำเนินการขั้นเด็ดขาด
อย่าลืมนะครับไฟเหลืองก็เตรียมจะเป็นแดง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดวงจรนี้ให้ได้

ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดในการปราบปราม

เชียงใหม่ภูเก็ตสงขา

สิ่งที่เราวางไว้ตามการ ตามการวิจัย
วิจัยมาว่านี่คือพื้นที่อันตราย

อย่างสมมุติว่าเป็น ราชบุรี

เป็นการบุรีเป็นเมืองชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
น้องคายเป็นเมืองที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน

หรือว่าประชากรของประเทศเพื่อนบ้านโอเคเข้าใจ

ที่ที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อสักครู่ค่ะ
ค้าประเวณีเราก็ต้องสนใจ

ก็นำไปสู่การค้าประเวณีเด็กได้

สิ่งล่อใจทรัพย์สินเงินทองที่ได้

การที่นำนำนำไปสู่การค้าประเวณีเด็ก

วันนี้ทางกองคับการปราบปรามมนุษย์ได้ทำแผน

ผมเป็นหนึ่งในถามว่าการจับกลุ่มค้ามนุษย์ในประเทศไทยหนึ่งในสาม
ประเทศอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ ครับ อ่า ขอเอาของจริงมาถามปิดท้ายรายการค่ะเอ่อเรื่องปราบค้ามนุษย์โดยเฉพาะ
เกิดขึ้นกับเด็กอันนี้เราเข้าใจแล้ว เราเห็นภาพชัดมาก กรณีค้าประเวณี ที่เวลาเอาผิดทีไร ครับ ครับ

ผู้ประกอบการเจ้าของตึกเจ้าของผับ
เจ้าของสถานที่ไม่เกี่ยว

จริงตอนนี้เรามีเรามีกฎหมายค้ามนุษย์ออกมา
แล้วก็มีกฎหมายที่เข้มงวดขึ้น ค่ะ
การค้าประเวณีเนี่ยต้องต้องเข้าใจว่า

ก็ผิดเรื่องการค้าประเวณีนะครับไม่ใช่ไม่ผิด อ่า
แต่ผู้ที่เข้าไปร่วมประเวณีเท่านั้นเองที่ไม่ผิด

ความต้องการ แต่ในทางกลับกันที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ
ท่านที่เป็นเหยื่อเนี่ย demand supply มันไม่ได้นะครับ อ่า
คนต้องการคุณต้องการต้องโดนนะเพราะคุณมาเสพเด็ก
กฎหมายใช้กับคนคนละกลุ่มกัน ดิฉันต้องเดี๋ยวดิฉันต้องหาใครมาคุยสักคนหนึ่งเรื่องนี้ ใช่ครับ
เพราะเรื่องค้าประเวณีของบ้านเราต้องคุยของจริงสักทีเหมือนกัน
ก็คงต้องต้องต้องควบคุม นะครับให้น้อยลงจริงๆณเวลานี้นะครับ ค่ะ
ผมใช้คำว่าสถิติการจับกลุ่มค้าประเวณีน้อยลงเยอะครับ
ผู้การไม่อยากเจอกันบ่อยเพราะถ้าเจอกันแปลว่ามีเรื่อง
แต่ยังไงขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้นะคะ ยินดีฮะยินดีฮะสวัสดีครับคุณจำปันสวัสดีครับ
วันนี้ลาก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้กลับมาสวัสดีค่ะ